เองมีไฟไหม้ใหญ่เหมือนกันเมื่อวานนี้ประมาณสักสี่โมงครึ่งครับ

มันไปลุกไหม้บ้านไม้เก่าในชุมชนตลาดปากทงชัย
เปลวเพลิงนี่รุนแรงแล้วก็ลุกลามอย่างรวดเร็วเลย

เห็นได้ว่าเป็นบ้านไม้คุณผู้ชม
นี่เมื่อก่อนผมไปบ่อยมากเลยนะปักทงชัยเนี่ย

ถ้าติดหลังนึงปุ๊บมันลามเลยฮะทีนี้
เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองปัก
ต้องระดมรถดับเพลิงในพื้นที่มาช่วยกันฉีดน้ำสกัดไฟครับ

เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปดูภาพมุมสูงครับ
ภาพจากมุมสูงเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหนี่ควันดำแบบนี้เลยฮะ
เห็นจากระยะไกลเลยพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า
เจ้าหน้าที่เองก็ระดมฉีดน้ำกันอย่างต่อเนื่องครับ
ฉีดกันอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ควบคุมเพลิงไว้ได้

ไฟมันไหม้ห้องแถวบ้านเรือนอาคารพาณิชย์
เสียหายไปเกือบสิบคูหาครับ
โอ้โห บ้านต้นเพลิงล่ะเป็นของใคร
เป็นของหญิงสูงอายุวัยแปดสิบปีเป็นแม่ค้านะครับ

หลังเพลิงสงบแล้วทีมผจญเพลิงของกู้ภัยฮุกสามหนึ่งโคราช
ไปตรวจสอบในบ้านของหญิงสูงอายุคนนี้

ร่างเธอโดนย่างจนไหม้เกรียมเลยนะครับ
คือน่าสงสารคุณยายมากอายุก็มากแล้วนะ

ไปถามคุณยายหนูริ้วเกยุรพันธ์อายุแปดสิบแปดปี
คุณยายหนูริ้วเนี่ยเป็นญาติแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตนั่นเองครับ
คุณยายบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย
ผู้เสียชีวิตบอกกับเธอว่าจะเข้าไปทำกับข้าวในครัวสักพักหนึ่ง
คุณยายหนูริ้วได้ยินเสียงเหมือนเหมือนเสียงแก๊สระเบิดนะฮะ
ก็เลยไปชะโงกมองดูก็ได้ยินเสียงระเบิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง

ตนเองเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดก่อนครับหนีตายออกมาก่อนนะครับ
เข้าไปทำกับข้าวกิน แล้วก็ ยายได้ยินเสียงแก๊สมันระเบิดบึ้มอย่างเงี้ยมีแค่นั้นแหละได้ยินเสียงบึ้มแล้วก็ควันมันเต็ม
กลับไปทำกับข้าวแล้วก็เข้าไป
ทำกับข้าวจะไม่ได้ เขากินบ่ายสามโมง
ส่วนสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้รอบนี้คาดว่า
น่าจะมาจากแก๊สระเบิดนี่แหละครับทำให้ไฟลุกไหม้
แต่ยังไงก็ตามต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงมา
ตรวจสอบสาเหตุอีกครั้งหนึ่งให้มันชัวร์นะฮะ พูดถึงตลาดปักธงชัยเนี่ยย้อนไป
สิบเอ็ด ปีก่อนคุณผู้ชมปี ห้าสี่ ครับ เคยเกิดไฟไหม้มาแล้วรอบหนึ่งด้วยนะฮะ
ใช่ใช่จำได้ เออส่วนครั้งนี้เนี่ยมันมีมุมความเชื่อด้วยพี่ปุ้ย
พี่เบิร์ต ครับ คือเมื่อต้นปีต้นปีเนี่ยชาวบ้านเขาทำพิธีบูชาศาลพญานาคกันครับ ยังไง
แล้วก็มีร่างทรงมาด้วย ตอนนั้นร่างทรงบอกกับชาวบ้านแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่า
อยากให้สร้างสารให้ใหม่ สร้างสารเนี่ยเอาให้มันสูงให้ใหญ่กว่าเดิมเลย
ถ้าเกิดพวกพวกท่านไม่สร้างนะจะเกิดไฟไหม้ แล้วร่างทรงก็ชี้นิ้วมาบริเวณบ้านที่เกิดไฟไหม้ด้วยครับ
ชาวบ้านซึ่งศรัทธาเลื่อมใสสารพญานาคเนี่ยตอนนั้นเขาก็พากันบริจาคเงินจะสร้างศาลขึ้นมาใหม่
แต่สุดท้ายยังไม่ได้สร้างเลยครับ มาเกิดไฟไหม้แบบนี้ซะก่อนนะเออก็ไม่รู้เป็นความเชื่อนะ
บางคนก็บอกว่าผิดสัจจะหรือเปล่าก็เลยเกิด เหตุการณ์ แบบนี้ ค่ะ อ๋อก็ต้องใช้ วิจารณญาณนะครับเรื่องนี้ ครับไปที่